ไปที่จังหวัดอ่างทองไปเจอกับดีเจคนดังที่ช่วงนี้ดังดังดัง
บางคนอาจจะจำไม่ได้บางคนจำได้ยังไงซะเดี๋ยวเห็นหน้าจำได้ร้องอ๋อแน่นอน
ถ้าพูดถึงชื่อด้วยแล้วก็ดีเจจ้าจ๋า

แม่แม่ แม่ แม่

สายแก้ว สายแก้วเหรอ
แล้วถึงจะขึ้นเหรอ

เพิ่มเติมคือสถานที่ใหม่ เอ้า
ขณะที่เธอกำลังมาดูพิธีอัญเชิญต้นตะเคียนขึ้นจากบ่อทรายแก้วกลางทุ่งนาที่อำเภอโพทอง

ต้นตะเคียนที่ผมบอกขนาดไหน
โอ้โหขนาดสองคนโอบยาวประมาณสิบหกเมตร
เจ้าหน้าที่ก็จะย้ายไปที่วัดใหม่โคกบรุม
คือตอนยกขึ้นมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาใช้ถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรถึงหกใบ

เพื่อคล้องกับต้นตะเคียนให้มันลอยน้ำข้ามฝั่งแล้วก็ใช้เรือเนี่ยเป็นเครื่องลากจูง
จังหวะนั้นน่ะมันเกิดพายุพัดกระหน่ำโอ้โหทำให้โซ่ที่คล้องอยู่ มันขาด
พายุ มา เฮ้ย เฮ้ยแล้วยังไงต่อ แล้ว โซ่ขาดดังปึ้ง โอ้โหทีนี้พอโซ่ขาด
โอ้โหต้นตะเคียนมันก็จมลงไปสิครับ
สุดท้ายต้องใช้นักประดาน้ำดำลงไปงมหา
กว่าจะเอาขึ้นมาได้เขาบอกใช้เวลาตั้งหกชั่วโมง
วุ่นวายกันเลยทีเดียวทีนี้ถามว่าจุดเริ่มต้นที่มีคนมาพบว่ามีต้นตะเคียนอยู่ในบ่อเนี่ย
มันมาจากไหนมันมาจากชาวบ้านชาวบ้านก็ไปหาปลา
แล้วเขาบอกว่าได้ยินเสียงหญิงสาวร้องเรียกหา
ร้องร้องเรียกหาคนหาปลาแต่คนหาปลาเขาบอกว่าหา
คนหาปลาน่ะที่เขามาหาปลาน่ะ เขาหาไม่เจอต้นต่อของเสียง
คุณชนะ เฮ้ย เสียงแบบนี้เลย
คุณชนะ คุณชนะ เฮ้ยเรียกอีกแล้ว ก็อยู่แค่นี้จะเรียกทำไม
จะถามว่ายังไงต่อ นี่เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้
สุดท้ายเขาไม่เจอหญิงสาวที่ร้องเรียกแต่เจอต้นตะเคียนขนาดเริ่มเทิมเลย
มันโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินริมบ่อทรายจึงเชื่อว่าอ๋อน่าจะเป็น
เจ้าแม่ตะเคียนเรียกหาให้ช่วยนั่นแหละเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชม
ฟังหูไว้หูนะงานนี้ดีเจจ้าจ๋าเธอไปไงเนี่ยนั่งรถคันนี้ไป
แล้วเธอบอกกับผู้สื่อข่าวว่า
ตั้งใจจะขับรถมาดูพิธีอันเชิญต้นตะเคียนจากบ่อไม่ได้คิดอะไรเลย
แต่เธอมาเนี่ยอยู่ก็เกิดอาการแปลกอย่างที่เราให้ดูตอนแรกไปก็คือ
วูบอยู่ก็วูบอยู่ดีก็หลับเนี่ยเป็นอาการอย่างนี้
แล้วเธอพูดอะไรไปเธอไม่รู้ตัวเลยเธอบอกแบบนี้
เรื่องราวของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
จ้ะ จ้ะ อืม อย่างที่บอกต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเรื่อง